ตามภาพ ฝันนี่เลยค่ะตามภาพที่เห็นหน้าจอเลยนะคะ ไหนลูกรักคนไหนล่ะแม่
น้องเปล่าของเรานะคะไปแต่งหน้ากับหุ่นแม่พึ่งหุ่นที่เจ็ดเนี่ยคุณผู้ชมดูหน้าจอ
เลขเจ็ดอย่างนี้ ซึ่งเป็นหุ่นที่ตั้งไว้ภายในถ้ำนะคะจากภาพที่เห็นนะคะน้องเปล่าทำทุกอย่างเลยค่ะ
ตั้งแต่การกวาดพื้นเคลียร์พื้นที่นะคะก่อนจะเริ่มแต่งหน้าให้กับหุ่นแม่พึ่งเนี่ยค่ะ
แบบนี้เลยนะคะโดยมีพี่ช่างแต่งหน้ามืออาชีพร่วมด้วยค่ะนี่ค่ะบรรจงทาปากสีแดงๆแบบนี้เลยค่ะ
โดยน้องเปล่านะคะบอกกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเรานะคะว่า
เมื่อวานนี้เป๋าตั้งใจมากเลยพี่หนูเนี่ยจะไปช่วยพี่ช่างแต่งหน้าที่เคยร่วมงานตั้งแต่ตั้งแต่เล่นเรื่องภาพยนตร์เรื่องพุ่มพวง
คือเรื่องนี้น้องเปล่าแสดงไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อะเลขมาแล้วพลอย เออ สองห้าห้าสี่ ค่ะ เล่นกับพี่ป๋อ สิบกว่าปีแล้ว
ช่างแต่งหน้าคนเดียวกันนี่แหละค่ะไปแต่งหน้าแล้วก็เปลี่ยนชุดให้กับหุ่นแม่พึ่งนะคะ
จากเดิมเป็นชุดสีเหลืองค่ะเปลี่ยนเป็นชุดไทยสีแดงแบบนี้เลย
สวยมากคุณผู้ชมพร้อมทั้งคล้องพวงมาลัยให้กับหุ่นของแม่พึ่งด้วยค่ะ
ไปถึงไหว้หุ่นแม่พึ่งค่ะที่ตั้งอยู่สาราริมน้ำด้วย
อันนี้คือเป็นจุดสำคัญเลยงานนี้นะคะน้องเปล่าบอกเองเลยว่า
มีเวลาแป๊บเดียวแต่หนูก็ตั้งใจมากที่อยากจะทำให้
แล้วก็รีบบึงรถกลับมาทำงานที่กรุงเทพต่อทันทีค่ะส่วนในวันที่สิบสาม
มิถุนายนที่จะถึงนี้นะคะซึ่งเป็นวันครบรอบการจากไปของแม่พึ่งเป็นปีที่สามสิบเอ็ด
น้องเป่าเองก็มีคิวขึ้นคอนเสิร์ตงานประจำปีที่วัดทัพกระดานจังหวัดสุพรรณบุรีด้วยนะ
น้องเปล่ากระซิบบอกว่าจะไปตั้งแต่หัววัน
เพราะว่าอะไรรู้ไหมพี่หนูตั้งใจแล้วที่ไม่ล้วงเลขไม่จุดอะไรเนี่ย
วันที่ สิบสาม เจอกัน แฟนๆ เตรียมรอเจอน้องเปาได้เลยนะคะ
และแน่นอนค่ะทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเรา ยังไงคะ
ก็ส่งน้องลูกดิวและน้องรถเบนท์นะคะไปเก็บภาพเก็บเลขมาฝาก
เพราะว่างวดนี้สิบหกมิถุนายน มันจะรวยแน่นอน
กับเลขวันรำลึกแม่พุ่ม หาซื้อได้ไหมตอนนี้
สามสามหนึ่งเนี่ยหาซื้อไม่ได้แล้ว หมดแผงแล้วเหรอ?
ตเตอรี่คือหมดแผงคือเกลี้ยงแผง

ติดตามกันต่อไปคุณผู้ชมค่ะ